เราพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยกันดีกว่า
จะมีโทรเมนต์สำคัญในช่วงเดือนมิถุนายน
นั่นก็คือศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ล่าสุดครับทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยก็บอกนะครับว่า
จะประกาศรายชื่อนักเตะที่จะติดชุดนี้ก่อน

ห้าถึงแปด มิถุนายนนี้นะครับศึก คิงส์ ครับ
ที่ช้างอารีน่าจังหวัดบุรีรำจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยหัวหน้าผู้สอนทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่า
แผนในการเตรียมทีมจะพยายามสรุปรายชื่อผู้เล่นที่จะเรียกมาติดทีมชาติในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม
ซึ่งในขณะนี้มีหลายคนที่กำลังติดตามดูฟอร์มการเล่นอยู่
ก่อนจะมีการประกาศรายชื่อก่อนการแข่งประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้
จะต้องหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
ไทยเจ้าภาพนะครับอันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ของโลกเวียดนามครับอันดับเก้าสิบแปดอินเดียอันดับหนึ่งร้อย
แล้วก็กุราเซาอันดับที่ แปดสิบสอง รอบแรกครับจะแข่งขันวันที่ ห้า มิถุนายนแล้วก็รอบชิงชนะเลิศ
กับชิงที่สามในวันที่แปดมิถุนายนส่วนการประกบคู่รอยืนยันอีกครั้ง
โดยไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นถ่ายทอดสดทุกนัดของทัวร์นาเมนต์นี้เลยครับ